คุณผู้ชมครับหลังจากเมื่อคืนที่ผ่านมาที่นายวิเชียน
ให้สัมภาษณ์กับรายการชูวิตตีแสกหน้า
เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ไปเก็บค่าธรรมเนียม
การเข้าพื้นที่ของนายเปรมชัยกับพวก
เพราะว่ามีผอคนหนึ่งโทรมาบอกว่า
อำนวยความสะดวกให้กับคณะของคุณเปรมชัยด้วย

ได้เก็บเขาบอกว่าเดี๋ยวเขารับผิดเองทั้งหมด

ทีนี้รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ยืนยันว่า
เตรียมที่จะรายงานให้กรมอุทยาน
เอาผิดทางวินัยกับหัวหน้าวิเชียนกับเรื่องนี้ด้วยนะครับ
ส่วนเรื่องของเจ้าตัวเองก็ปฏิเสธจะตอบคำถามเรื่องนี้
บอกว่าให้เจ้าที่นั้นดำเนินการไปตามกฎหมายครับ

วิเชียนชินวงศ์หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่

แล้วก็เจ้าหน้าที่ป่าไม้ชุดจับกลุ่ม
เปรมชัยกรณสูตรประธานบริหารบริษัทอิตาเลียนไทย
ผลตำรวจเอกศิวรารังศิพรามนากุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

นายวิเชียนให้การว่าไม่ได้เก็บค่าธรรมเนียมเข้าพื้นที่
อุทยานแห่งชาติกับผู้ต้องหาทั้งสี่คน
แล้วก็ไม่ได้เก็บค่านำพานาเข้ารวมเป็นเงิน

จึงต้องรายงานให้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์

ซึ่งสามารถเอาผิดได้ทั้งทางวินัยและทางอาญา

แต่หากกรมอุทยานพิจารณาว่าอยู่ในอำนาจ
เป็นเพียงการเอาผิดทางวินัยเท่านั้น
ทางด้านของนายวิเชียนปฏิเสธจะตอบคำถามเรื่องนี้แล้วนะครับ
พร้อมยืนยันว่าขอให้เป็นหน้าที่ของตำรวจครับ
ขณะที่นางกาญจนานิตยะนะคะ
ซึ่งเป็นผู้อำนวยการสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่า
วันนี้ก็เดินทางเข้าพบกับพนักงานสอบสวนกองบังคับการ
การปราบรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ
หลังจากนั้นเธอเองเปิดใจทั้งน้ำตานะ
ถึงประเด็นให้ความอนุเคราะห์นายเปรมชัยเข้าไปล่าสัตว์ในพื้นที่ทุ่งใหญ่นเรศวรด้านตะวันตก
บอกว่าพร้อมที่จะพิจารณาตัวเองที่จะลาออกจากราชการ
ทั้งที่ตัวเองเหลืออายุราชการอีกหนึ่งปีเท่านั้น
เนื่องจากว่าที่ผ่านมาถูกสังคมกดดันจนแทบที่จะไม่มีที่ยืน
ยืนยันด้วยนะคะว่าไม่ได้มีอำนาจอนุมัติให้นายเปรมชัยกับพวกเข้าไปในพื้นที่
เพียงแต่ให้คำแนะนำไปทางอดีตข้าราชการที่รู้จักกันเท่านั้น

ส่วนการดำเนินคดีนะฮะ
ของส่วนการดำเนินชีวิตของพรานป่านะฮะ
คุณผู้ชมเขามีวิธีการดำรงชีพในป่าอย่างไรเนี่ยนะครับ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเองไปพูดคุยเลยต้องการจะให้รู้ว่า

ไปคุยกันกับนายมฤทัยคงควรสมาชิกกลุ่มอนุรักษ์การ
บอกว่าเขาเป็นชาวอำเภอทองผาภูมิที่กาญจนบุรี
ในอดีตเขาเคยเข้าไปในป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนช่วง หก ตุลาคม สองพันห้าร้อย
เขาไปใช้ชีวิตอยู่ในป่านานห้าปี
ทำให้ได้เรียนรู้วิถีชีวิตคนป่าว่ายังชีพอย่างไร
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวไทยเชื้อสายกะเหลี่ยงครับนับถือศาสนาพุทธอย่างเคร่งครัด
แต่อาจว่าด้วยความจำเป็นต้องหาอาหารเลี้ยงชีพ
หมู่บ้านหนึ่งก็จะมีนายพรานสักหนึ่งคนสองคนเท่านั้น
เพื่อไปออกล่าสัตว์มาเป็นอาหารให้กับคนในหมู่บ้าน
ซึ่งคนที่ทำหน้าที่นี้ถือว่าเป็นผู้ที่เสียสละ
จึงจะยอมรับผลกรรมที่ตามมาจากการล่าสัตว์
โดยพรานป่ากลุ่มนี้ต้องทำอย่างไรในการออกล่าสัตว์คุณผู้ชม
เราไม่ได้ให้คุณผู้ชมทำตาม
แต่จะให้คุณผู้ชมเรียนรู้ชีวิตของพรานป่าเหล่านี้
คุณผู้ชมสามารถติดตามได้คืนนี้กับไทยรัฐนิวโชว์ของเรา
ติดตามห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ